เรื่องพญานาคคนในวงการบ้านเราหลาย

ถือมากโดยเฉพาะคนนี้เลยคุณอ้ำอธิชาติคุณผู้ชมค่ะ
ใครจะรู้ว่านับถือมากเลยเกี่ยวกับเรื่องพญานาค
เจ้าตัวค่ะได้เปิดเผยผ่านบันเทิงไทยรัฐนะ
ถึงสาเหตุที่ทำให้หันมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพญานาคอย่างจริงจัง
ว่าเป็นเพราะได้ศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาค่ะ
พร้อมเล่าถึงเหตุการณ์ที่เจอมากับตัวเมื่อครั้งมีโอกาสได้ไปทำพิธีบวงสวง
ที่จังหวัดนครพนมนะคือมันอย่างนี้มันเกิดเรื่องมหัศจรรย์
เชื่อว่าได้ยินเสียงพญานาค
พี่แกบอกว่าแบบนั้นนะแต่ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าจะมาในโทนเสียงไหน
แล้วก็ยังมีการถ่ายรูปติดลำแสงที่เหมือนเสียญพญานาคด้วยคุณผู้ชม

ตรงนี้น่าจะเป็นลานพญาศรีสัตนคราชที่นครพนม
ดิฉันไปมาแล้วคุณ
ได้เดี๋ยวคุณบอกด้วยนะว่าได้เลขอะไรมา บ้างนะ เออได้ได้ได้ เออ ไปฟังพี่อ้ำก่อนดีกว่า จริงมันก็มีเรื่องมหัศจรรย์อยู่เยอะ หลายอย่าง อย่างเช่นครั้งหนึ่งผมไปบวงสรวงที่นครพนมใช่ไหมครับก็มีเสียง
เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นเสียงอะไรเข้ามา ก็เป็น แต่ถามครูบาอาจารย์บางท่านท่านก็บอกเป็นเสียงของพญานาคร้อง เพราะท่านก็จะร้องเสียงเหมือนช้างร้องใช่ไหมครับ
ไม่ได้อยากให้คนงมงายไปขอโชคขอลาภแล้วไม่ไม่ศึกษาพระพุทธศาสนาเวลาที่เรา